บอกเลยว่า เตรียมยกทัพกันเลยดีกว่า เพราะว่า สงครามนางงามอุบัติขึ้นแล้วค่ะ สงครามของจริง เลยนะคะ โดยเฉพาะผู้จัดต่างๆเนี่ยพี่ณวัฒน์เมื่อวานนี้ ตอบคำถามสื่อหน้า สั่นยิ่งกว่าพัดลมเบอร์สามอีกค่ะ อืมโอ้โฮ ค่ะ โอ้โฮเดือด

นี่เขาเปิดฉากดราม่ากันมานะกับ Miss Universe แล้วก็เวที Miss Grand นั่นเองนะคะนี่
ยืนยันว่าผู้เข้าประกวดของตัวเองไม่ผิด
น้องโกโก้ คือน้องโกโก้มิสแกรน
ก็ชอบหุ่นดีของคนนี้นี่ เออแล้วมันเป็นเรื่องความจริงทำไมรับ อ่า
กันไม่ได้ว่าอย่างนั้นเถอะนะคะแล้วก็ซึ่งพี่เกดเอง
ก็มีการติงน้องไปว่าลบดีกว่าไหม
ขอโทษขอโพยดีกว่าไหมนะน้องเขาก็บอกว่า
รูปเนี่ยมันมีมาตั้งนานแล้วไม่เห็นมีใครเคยมาขอโทษเลย
คลิปเสียงแต่สวนกลับมาว่า
ลูกเกดไม่ควรมาก้าวไก่เรื่องนี้
ไปฟังเสียงของพี่นวัดกันเลยดีกว่าค่ะ

จุดเริ่มต้นมันไม่ได้มาจากเรานะครับ
และเราก็ไม่ใช่คนแรกของประเทศไทย

แล้วมันถึงมาเกิดแต่ถามว่าทำไมมันต้องมา

ก็ในเมื่อมันเห็นหลักฐานทนโทษมันผิดอะไรล่ะครับ

มันก็ไม่ได้เป็นคนทำแล้วก็ไม่ได้เป็นคนเริ่ม
แล้วไม่ได้เป็นคนโพสต์แล้วไม่ได้เป็นคนคอมเมนต์
คุณเห็นแล้วคุณคิดไปเองว่าอ้วน

มีทั้งเฟิร์สหวังมีอีกสี่ห้าคน

น้อง คุณลูกเกดกับคณะเนี่ย

ถึงน้องได้ไปน้องก็ไม่มีงาน

ถ้าเขาเจ็บผมก็เจ็บผมขอแค่นี้

และเขาก็ต้องยอมรับว่าเขาพูดนะฮะแค่นี้ก่อนที่ได้ยิน

ไม่ทราบครับแต่ว่าพูดตามนี้ครับ

ไปดูชุดประกวดรอบประจำชาติกันดีกว่า

จริงบางจังหวัดเนี่ยยกฉากยกบ้านมา

มหานครนะคะคือก็เอาทุกอย่าง

คนเดียวนั่นเองค่ะทั้งวัดพระแก้ว

มีปลายี่สกของดีเมืองกาลเขาเลยนะคะ

ชุดผีเสื้อสมุทรคุณผู้ชมดูดูดีหนึ่งสอง

หาพระอภัยมณีไงตามเรื่องเลย

นี่ผีเสื้อสมุทรร้องไห้นั่นเองค่ะ

อลังการกันมากเลยนะคะมากันทั้งองค์พระพิคเนธเลยจ้า

ต่อกันที่หนองบัวลำพูนะคะก็ไม่แพ้เหมือนกันค่ะ
ยกมาทั้งร้านส้มตำตำบะคุง ชื่อชุดแซ่บนะฮะ

แล้วก็ชุดนี้ดิฉันบอกเลยว่าทีเด็ดมากเลยนะครับ
พระโคเสี่ยงทายเวทีมิสแกรนด์ปีนี้บอกเลยว่ากินกันเยอะมากนะฮะ
นี่กินย่าโชว์ก็ทำได้นะนางงามไทย
แล้วนอกจากนั้นยังมีอีกหนึ่งสาวที่ฉันชอบเป็นพิเศษชอบส่วนตัว
เดี๋ยวได้ดูเป็นคลิปปิดท้ายนะคะกับชุดสวย มิสแกรนด์นครศรีธรรมราช